เอาละครับมาดูเรื่องของน้องแมนยู
ในส่วนที่ที่ดีคนติดตามนะครับ
ก็คือน้องแมนยูเนี่ยอาการดีขึ้นนะครับ
ร่าเริงแจ่มใส แต่ว่าในส่วนที่กังขา ใช่ครับ

ก็คือแม่ออกมายอมรับแล้วครับว่า
ไม่มีญาติคนไหนจะไป รุมถึงเงินบริจาคหรอก

จากกรณีที่มีดราม่าเกี่ยวกับเงินบริจาคของน้องแมนยูนะครับ
มีกระแสข่าวบอกว่าก่อนหน้านี้นะ
ญาติของแม่น้องแมนยูเนี่ยมาขอยืมเงินสามแสนบาท
เรื่องนี้นางคำล่าวรรณชัยแม่ของน้องแมนยู
ร้องไห้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีว่าไม่เป็นความจริงหรอก

แต่สาเหตุมาจากตัวของเธอเองนั่นแหละ
จะขอเบิกเงินมาเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายยามฉุกเฉิน
ไม่มีเจตนาอย่างอื่นแม่ว่าแบบนั้น
เพราะเงินบริจาคที่ทางโรงเรียนเบิกให้เดือนละหนึ่งหมื่นบาท

แต่ได้รับการปฏิเสธก็ไม่ได้ว่าอะไร
จนมีการนำเสนอข่าวออกไปว่าญาติให้มายืมเงิน
ทำให้ครอบครัวได้รับความเดือดร้อนไปด้วย
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยญาติญาติไม่รู้เรื่อง
ไม่มีใครมาขอยืมเงินบริจาค
จึงกราบขออภัยญาติทุกท่าน
ตัวนี้มา ถ้าอยากไปก็จะเอาเงินตัวนี้นะเหมารถไปหาลูก ความคิดของแม่ ห่วงลูกนะ นี่แหละ ถ้าหนูผิดหนูก็รับผิดคนเดียวก็ไปบอกญาติ

หนูพูดไปคำเดียวเนี่ย

หนูรับคนเดียวเลย อืม

สังคมก็ตั้งข้อสังเกตไปนะ
นี่ค่ะส่วนน้องแมนยูคนละอารมณ์กับแม่เลยนะคะ

ยิ้มแย้มแจ่มใสคือเป็นเด็กที่สุขภาพจิตดีมากอะค่ะ

อาการดีขึ้นตามลำดับดีวันดีคืนนะคะ
แต่ว่าคุณเห็นไหมเนี่ยน้องเป็นคนขี้ร้อน
จังหวะต้องมีการถอดเสื้อเอาเสื้อออกมาเป็นครั้งคราว
เปิดพัดลมเล็กให้แล้วก็จังหวะที่ยกมือไหว้ขอบคุณเนี่ย
ต้องยกมือเดียวเพราะมือซ้ายที่หมอต่อแขนให้น้องยกไม่ได้
ก็เลยทำให้แม่แล้วก็ญาติย่าดีใจสุดเลยค่ะ
รูปไปคลำน้องโดยเฉพาะที่แขนซ้ายตอนนี้
หมอต่อให้แล้วก็จับนิ้วทั้งห้าน้อง
คือแม่ไปจับไงจับนิ้วทั้งห้าน้อง
น้องบอกว่าอย่าจับอย่าจับมันเสียว ก็เพิ่งทำไง ฮะ สู้ไหม สู้ครับ
คุณไหมขอบคุณหรือยัง ขอบคุณครับ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน ยิ้มกันสิ
นี่ค่ะชูสองนิ้วสู้สู้นะลูกนะ
ทีนี้เรื่องของบัญชีเปิดรับบริจาคคุณผู้ชมสรุปแบบนี้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยบัญชีที่เปิดรับบริจาคมีสองบัญชี
คือหนึ่งบัญชีของนายสมนึกวรรณชัย
คุณสมนึกเป็นพ่อของน้องแมนยู
อีกบัญชีหนึ่งก็คือบัญชีที่โรงเรียนเปิดให้กับน้องแมนยู
ก็มีการหารือแล้วสรุปแบบนี้ค่ะ
ว่าจะนำบัญชีสองบัญชีรวมกันเป็นบัญชีพ่อของน้องแมนยูเป็นบัญชีเดียว
รวมเงินทั้งสองบัญชีก็คือตอนนี้สี่ล้านสองแสนบาท
แล้วก็ปิดรับบริจาคทันทีนะคะ
ส่วนเรื่องของการเบิกจ่ายต้องมีการลงนามร่วมกันห้ารายชื่อ
คือพ่อของน้องแมนยูแล้วก็ญาติสองคนผู้ใหญ่บ้านนะ
แล้วก็ห้าคือผอโรงเรียนนะคะ
ถึงจะสามารถเบิกจ่ายได้เพื่อความโปร่งใสค่ะอ่า
ครอบครัวของน้องแมนยูเองก็ฟังแล้วต้องทำตามเงื่อนไขด้วยนะ
เอางี้ฝากฝากแบบนี้แล้วกันสำหรับคนที่อยู่รอบๆตัวน้องแมนยูนะครับ
คือน้องแมนยูตอนนี้คนรักชื่นชมเป็นห่วงกันทั้งประเทศ

เดี๋ยวคนจะตะขิดตะขวงใจเนอะ